ต่อกันที่วงการเพลงบ้างนะคะแซ่บจริงค่ะ
กับการกลับมาของนักร้องคนนี้หวายปัญญาริสาค่ะ
เธอคนนี้นะคะกลับมาพร้อมกับหุ่นแซ่บเพลงแซ่บจะเป็นยังไงไปเจอกันค่ะ
สลัดภาพสาวอวบพร้อมแปลงโฉมเป็นสาวเซ็กซี่ค่ะ
หลายคนนั้นตกใจกับลุคใหม่ของนักแสดงสาวเสียงดีค่ะหวายปัญญาริสานะคะ
ขออภัยค่ะนักร้องสาวเสียงดีหวายปัญญาริสาที่เปิดตัวพร้อมซิงเกิลใหม่ค่ะ
โดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็มาฝากฝังผลงานเพลงถึงไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
พร้อมเผยถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ค่ะว่าเป็นเพลงที่สนุก
เล่าถึงเรื่องราวของผู้หญิงที่กล้าพูดความจริง
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีส่วนร่วมแทบจะทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ตั้งแต่การทำเพลงเสื้อผ้าหน้าผม
รวมไปถึงสไตล์การเต้นแนวสตรีทแจ๊สฮิปพอปค่ะ
นอกจากนั้นยังมีเพื่อนซีนะคะหนุ่มไทม์ไทยมาร่วม featuring ด้วย
เป็นเพลงที่ชื่อว่าชีวิตดีค่ะ
ชีวิตดีเหมือนชีวิตจริงตอนนี้เลยนะคะ

ฝากไว้ด้วยละกันค่ะเพราะว่า
แล้วก็ได้ครูเจมาช่วยกับท่าเต้นด้วย
เพราะว่ามีกลิ่นไอของเพลงไทยด้วยนะคะ

ตั้งใจลดมากค่ะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะ
ลดลงไปถึงสิบโลเลยนะคะ

แล้วก็เต้นโหดมากจริงนะคะ
เป็นเพลงที่เต้นหนักที่สุดในชีวิตเลย
ก็สำหรับใครที่อยากที่จะบอกผู้ชาย
หรือว่าอยากที่จะบอกคนที่เคยคุยด้วยว่า

ก็ใช้เพลงนี้บอกได้ นอกจากผลงานเพลงแล้วนะคะ คอสตูมอัลบั้มนี้ค่ะ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอนนะคะ ขอให้วันนี้ชีวิตดีๆเหมือนน้องหวายแล้วกันค่ะ ส่วนความบันเทิงอื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ในพาเหรด